แต่อันนี้เนี่ยมันกลายเป็นมีคนเสียชีวิตเลยนะสิ
เป็นแม่ค้านะคะที่ขายผลไม้
คือตัวน้องสาวเนี่ยบอกว่ามีการแยกกับตัวพี่สาวไป

แล้วปรากฏว่าตอนเช้ากลับมา
มาเห็นว่าพี่นอนเสียชีวิตแล้วมีสภาพถูกแทงแล้ว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะที่บริเวณถนนชยางกูล
นิคมคำสร้อยค่ะเริงนกทาที่มุกดาหาร

ไปเจอกับศพของนางสาวสายฝนจันปุ่มอายุสามสิบสองปี
เป็นแม่ค้าขายผลไม้อยู่ตรงนี้นะคะ
นอนเสียชีวิตอยู่บนเก้าอี้เอนนอนสภาพแบบนั้น
สภาพศพเนี่ยถูกคลุมด้วยผ้าห่มบริเวณตัว
แล้วใบหน้าเนี่ยคือเปิดเอาไว้
และมีบาดแผลที่ถูกแทงบริเวณหน้าอกนะคะ
ด้วยของมีคมประมาณสี่แผล
ราวนมซ้ายหนึ่งแผลและที่ท้องอีกหนึ่งแผล
คือเหมือนกับเธอโดนกระหน่ำแทงว่าอย่างนั้น
ยังมีด้านหลังอีกสองแผลนะคะโอ้โหหลายที่เลย
ไปพบกับอาวุธมีดหนึ่งเล่มอยู่บริเวณนั้นด้วย
ทีนี้ไปสอบถามทางด้านของน้องสาวของผู้ตายกันหน่อยค่ะ
นางสาวพลอยพิรมจันปุ่มอายุยี่สิบสามปีเล่าแบบนี้ว่า
ก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันตอนเย็นเธอแยกกับพี่ที่ร้าน
ก็คือที่ร้านนี้แหละสักประมาณช่วงเวลาทุ่มกว่า
ตอนนั้นก่อนที่เธอจะออกไปเธอบอกเห็นผู้ชายคนนึงค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ชายที่พี่สาวรู้จักมาอยู่ที่ร้านมาหา
แล้วเธอก็ไม่ได้คิดอะไรก็กลับบ้านไป
ตอนเช้ามานี่แหละค่ะวันที่มาเจอศพพี่สาว
คือเธอเนี่ยมาที่ร้านกับหลานเอาหลานคนนี้ก็คือเป็นลูกของผู้เสียชีวิต
คุณผู้ชมค่ะมาตอนหกโมงเช้าเห็นพี่นอนอยู่ตอนนั้น
หลานวิ่งไปปลุกแม่เขานั่นแหละค่ะแม่แม่ตื่นแล้วไม่ตื่น
เธอเลยไปเปิดผ้าห่มออกแล้วปรากฏว่าเห็นรอยเลือดเต็มเลย
แล้วก็รู้ว่านั่นแหละพี่สาวถูกแทงเสียชีวิต
ตัวเธอเองเธอตั้งข้อสงสัยแบบนี้ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มาหาพี่สาวเมื่อวาน
ก่อนที่จะเกิดเหตุนี้หรือเปล่า ซึ่งก็คือในขี่ในเชียงนะคะอายุประมาณสี่สิบปี ค่ะ
ตัวคุณพลอยพิลมบอกว่าในเชียงเนี่ยมักจะหาพี่สาวเป็นมาหากันอยู่แล้วเป็นประจำ
แล้วก็เห็นว่าอยู่ด้วยกันเมื่อวานส่วนความสัมพันธ์ของทั้งคู่เธอไม่รู้
รู้แต่มาหาบ่อยมากๆและตัวพี่สาวจริงๆมีสามีอยู่แล้วค่ะ
คือคือมาติดพันธุ์พี่สาวเรา ใช่ค่ะแต่พี่สาวคือไม่ได้เล่นด้วย ครับ แกเข้ามาติดพันพี่สาวเรานานหรือยัง นานแล้วค่ะ อืมเนี่ยเธอก็บอกแบบนี้เธอยืนยันว่าเอ๊ะอาจจะเป็นลัก

นะก็นานแล้วร้อยตำรวจเอกสมจิตแดงอาจร้อยเวร

ว่าผู้ตายเนี่ยมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายผลไม้
อย่างที่เห็นนั่นแหละก็น่าจะเสียชีวิตมาแล้ว

เบื้องต้นตอนนี้ฝ่ายสืบสวนจะติดตามตัว
บุคคลต้องสงสัยที่น้องสาวผู้ตายบอก
และจะไปตรวจดูภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงค่ะ
หาเบาะแสของคนร้ายต่อไป

ใช่ค่ะ ก็จับกลุ่มได้คงมีการสอบสวนกันต่อนะคะ